คู่นี้เนี่ยนะมักจะมีโมเมนต์สวีทหวาน
ให้คนไร้คู่อย่างเราได้อิจฉากันออกมาตลอดตลอดเลย
หวานใจหนุ่มเจชนะทิพย์นั่นเอง
แต่ว่าสังเกตนะว่าระยะหลัง

แข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงหาเวลา
ไปเติมความหวานกันได้ตลอดเลยนะคุณสังเกตดูนะคะ
ล่าสุดเลยค่ะสาวเมย์เขาก็เผยให้เราฟังว่า
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะเจจะกลับมาที่เมืองไทย
แต่ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะ
พร้อมออกตัวว่ามองเรื่องนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะ
สำหรับทั้งคู่ที่จะได้ฝึกความอดทนกัน
ส่วนเรื่องความห่างที่หลายคนแอบหวั่นใจว่าแหมเจชนะทิพย์จ๋า
จะแอบวอกแวกปันใจไปให้สาวญี่ปุ่นหรือเปล่า
เจ้าตัวประกาศชัดมั่นใจเลยว่าหวานใจไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนจ้า
โนไม่มีเลยไม่มีเลยชินแล้วอะเราเจอกันในวีดีโอคอร์ตลอดเวลา
ไม่เป็นอุปสรรคเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ

คือเขาก็อยากเขาก็แบบเขาก็เกรงใจเราอะนะ
ก็บอกว่าเออแบบเบบีเนี่ยแบบ

พาไปเจอแฟนเพื่อนเขาอะไรทุกคนก็น่ารักกับเรามาก
แล้วก็ดูแบบคนญี่ปุ่นเขาน่ารัก
แล้วเขาแบบเหมือนเขารักเจ
เพราะว่าเจก็แบบสร้างผลงานที่ดีอะไรอย่างนี้
ก็หลายคนที่แบบสาบแช่งเรา

เดี๋ยวสามเดือนก็เลิกนี่ก็จะสามปีแล้วนะคะ

เราไม่ทนมาอยู่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้

จริงก็เป็นข้อพิสูจน์ข้อยืนยันได้อย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระแสออกมาว่า
เมย์ไปเกาะกระแสของเจชนะทิพย์ดังหรือเปล่า

นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วแหละว่าถึงแม้เขาจะห่างกัน

นทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน
ถูกต้องรวมไปถึงความรักด้วยนะครับคุณผู้ชม

ทั้งคู่ต้องบอกว่าฝ่าฟันอุปสรรคกับกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือ
โหมกระหน่ำท้าโถมมาเยอะเลยทีเดียวนะคะและ

สถานการณ์ความรักยังคงรักกันแน่น
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเรื่องระยะทางบ้าง

เข้าใจแล้วก็เชื่อใจด้วย
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่
หวานไม่ลดน้อยถอยลงไป เลยนะนั่นน่ะ สิก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองเรื่อง ข่าวดีเหมือนกันนะคะ รอดูแล้วกันว่าจะมีข่าวดีให้เราฟังกันเมื่อไหร่ค่ะ